โอ้โหช่วงนี้ตลอดกินท้องร้องรอแล้วค่ะโอ้แน่นอนแน่นอน
ใครที่ท้องว่างในช่วงนี้ เอาละได้เรียกน้ำย่อยกันก่อน
ไปทานของหวานกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะพาลงใต้ไปเลยนะครับ
ไปค่ะ ไม่ใช่ใต้ถุนหรือว่าใต้ดินใต้น้ำแต่อย่างใด
บาดานภาคใต้ของเรา
ไปที่จังหวัดสตูนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปกินขนมที่หายาก
ทานยากขนมดอกโดน เรียกกันอีกอย่างว่าดอกกระโดน ดอกโดน
ที่จังหวัดสตูนครับ
กำลังขมักขแม่นเลยนี่เป็นไงเป็นหลุมบ่อ
นี่ไม่ใช่ขนมครกนะน้องใบตองนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่แบบทาโกยากิ เหมือนน่ะ ไม่ใช่

สำหรับขนมดอกโดนหรือว่าดอกกระโดนขนมโบราณ
สูตรพิเศษของคุณพี่คนนี้ครับ

ที่ขายบริเวณตลาดควนโดนจังหวัดสตูนครับ
มีลูกค้ามารอซื้อเพียบเลย

ขนมดอกโดนเล่าให้ฟังก่อนเป็น
ขนมพื้นบ้านของชาวใต้เป็นขนมทานเล่นกับน้ำชากาแฟ
จะมีกลิ่นหอมครับเนื้อนุ่มมีสีสันที่เห็นแล้วใครก็อยากทาน
ปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยากแล้วใครอยากทานไปร้านพี่คนนี้
ที่จังหวัดสตูนครับนายอัฐศิษย์เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ขายไก่สะเต๊ะ แล้วก็มีร้านร้านหนึ่งที่ขายขนมดอกโดน
ขายแบบนี้เลย ถูกต้องแต่ว่าเจ้าของร้านที่ขายขนมดอกโดนเนี่ย
ย้ายไปขายที่อื่นแล้วตัวเองเนี่ยจึงอยากลองขายขนมพื้นบ้านชนิดนี้ดู
ก็เลยเลิกขายไก่สะเต๊ะเลยครับมาขายนี่แทนขนมดอกโดนนะครับ
ก็คิดสูตรเองกับภรรยานี่แหละครับลองผิด ลองถูก คือไม่ได้มีสูตรมาก่อนด้วย
ไม่มีสูตรนะคิดเอาเองแล้วก็แน่นอนพอเริ่มทำใหม่ใหม่
มันก็มีผิดพลาดกันบ้างเทแป้งทิ้งไปหลายกิโลกรัมแล้ว
น่าสงสาร แต่ว่าด้วยความพยายามคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายได้สูตรที่ลงตัวอร่อยหอมมัน
เขาบอกว่านำแป้งข้าวเจ้ามาผสมกับน้ำตาล
เวลาจะทำขนมก็ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟอง

ฉันเห็นท่าเขานึกว่าสั่งไข่เจียวกัน
ตีแบบนี้เทลงไปเป็นสูตรของเขา
ผสมกันกับแป้งมันแล้วก็คนให้เข้ากัน
จากนั้นก็ละเลงรุนแป้นพิมพ์ที่ตั้งไฟร้อน
เทขนมลงบนพิมพ์กลิ่นหอมของไข่และแป้งผสมกัน

น้ำลายไหลเลย เอา เนี่ย

ราคาชิ้นหนึ่งเนี่ยสิบบาท

ใช่แล้วครับขนมที่หาทานยากแบบนี้

ขายเนี่ยเขาบอกว่าไข่ไก่เนี่ย

แล้วค่อยไปแวะรับภายหลังเพราะคิวมันยาว

นี่คือถ้าสั่งปั๊บก็ทำตามออเดอร์เลยนะคะ
ต้องใช้เวลารอกันหน่อยนึงเนาะ
เป็นขนมยอดฮิตใครลองไปทานก็บอกกับเราได้นะ
ว่าอร่อยแบบไหนทานคู่กับกาแฟหรือว่าชาเนี่ย

คือนึกสภาพกลิ่นมันคงจะหอมเตะจมูกมาก
เพราะมันมีทั้งส่วนผสมของแป้งแล้วก็ไข่ไก่
โอ้โหถ้าเดินตลาดแล้วได้กลิ่นนี้ใครไม่ซื้อก็ถือว่าพลาดอะ

โอ้โหอยู่ตรงไหนอยู่ลอย อย่างนี้เลย

อันนี้มันลอยอีกแบบนึง
มันแบบอยากกินเราต้องตามกลิ่นไปแล้วก็ไปลองทานดูนะคะเป็นขนมโบราณหายากด้วย
อีกหนึ่งขนมที่จะพาไปทานมันก็เป็นโบราณเหมือนกันเป็นสูตรโบราณมาก

หลามนี่เป็นสูตรโบราณมากขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้วนะคะลงใต้เสร็จพาขึ้นเหนือไปจังหวัดพยาวเจ้า
ไปดูซิว่าข้าวหลามสูตรโบราณนี้มันอร่อยเด็ดขนาดไหนเขาบอกว่าขายวันหนึ่งเนี่ยนะได้ สี่ถึงห้าพัน บาทอะคุณ
แสดงว่าอร่อยแล้วก็ขายดี
อะเนี่ยโห ขมักเขม้นทำกันมากเลยนะทั้งเหลาไม้ไผ่ตัดไม้ไผ่มาทำข้าวหลาม
ทุกเช้าใครที่ผ่านไปบริเวณถนนสายดอกคำใต้เชียงม่วนหมู่ที่สิบตำบลดอนศรีชุมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
ก็จะเห็นคุณยายดีชัยลังกาอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้วกำลังนำข้าวหลามออกมาเผาด้วยถ่านฟืนนะคะ ส่งกลิ่นหอมอบอวนไปทั่วบริเวณนั้นเลย
ยายดีนี่เล่าให้ฟังด้วยยังไงคุณชนะ
สุดยอดเลยที่บอกว่าเป็นสูตรโบราณการันตีด้วยอายุคน
อายุของคุณยายเนี่ยแปดสิบเอ็ดปีแต่คุณยายบอกว่าทำมานานกว่าสี่สิบปีแล้วแล้วก็ได้สูตรมาจากไหนรู้ไหม

สืบทอดมาเป็นรุ่นแบบทวดเลยนะ

เริ่มต้นเลยเนี่ยนะคะมีกรรมวิธีการทำแบบเรียบง่ายชาวบ้านชาวบ้านเลยก็คือเริ่มจากการนำกระบอกข้าวหลามมาทำความสะอาดก่อนและก็ผึ่งให้แห้ง
ส่วนข้าวเนี่ยก็จะต้องแช่ค้างคืนเอาไว้หนึ่งคืน
หลังจากนั้นก็จะนำไปคลุกกับถั่วแล้วก็มันแล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำเติมกะทิอะไรต่างลงไปส่วนผสมของเขาเนี่ยนะ
แล้วก็เผาด้วยถ่านฟืน มันก็จะทำให้เกิดความหอมมันหวานอร่อยนี่แหละค่ะ แต่ละวันทำขายประมาณสามร้อยกระบอกคุณ อ๋อ ครับ
ราคาขายก็มีตั้งแต่กระบอกละ สิบ บาท สิบห้า บาท และ ยี่สิบ บาท สามร้อย กระบอกเนี่ยขายหมดทุกวัน บางวันเนี่ยขายไม่ทันเลย ลูกค้าต้องมานั่งรอเพราะว่าโอ้โหออเดอร์แน่นจริงๆนะคะ
ลูกค้าประจำคนหนึ่งเขาบอกว่าซื้อข้าวหลามยายดีรับประทานมาเป็นสิบ สิบปีแล้วคุณปัจจุบันข้าวหลามยายดีก็ยังคงมาตรฐานรสชาติความอร่อยไม่เปลี่ยนแปลงไปจาก เมื่อหลายสิบปีก่อนเลยนะฮะ โอ้โฮ
เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยเหนียวนุ่มไม่แฉะรสชาติไม่หวานมากจนเกินไปหอมกลิ่นข้าวที่ถูกเผาด้วยถ่านไม้อ่อนบางครั้งก็จะซื้อไปฝากคนรู้จักต่างพื้นที่ส่วนใหญ่พอซื้อไปฝากแล้วก็จะติดอกติดใจบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าข้าวหลามยายดีอร่อยมากเจ้า
เรียกได้ว่ากระบอกเดียวไม่อยู่ต้อง
เหลาไม้ไผ่ทำโอ้โหสูตรข้าวหลามได้แบบแม่นยำแล้วก็มาตรฐานเป๊ะมาก

พอเห็นภาพแบบนี้ข้าวหลามหน้าอร่อย

ลองไปทานกันดูนะคะดอกคำใต้นะจ๊ะ
กันมาเยอะจริงบอกว่าหิวแล้ว
ดูรายการตลอดข่าวของเรานะครับ

หาอะไรทานในช่วงเย็น

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับผมแนะนำร้านอาหารร้านหนึ่ง
ไปกันได้เลยนะครับในช่วงเย็นแบบนี้
ไปลงเรือครับที่จังหวัดเพชรชบุรี
ชื่อว่าร้านเรือแล่เลนี่

จ้า

โลก

เอาละครับคุณผู้ชมครับเดินทางมาจนถึงช่วงไฮไลท์ของตลอดกินในสัปดาห์นี้แล้ว
วางเรียงรายเต็มไปหมดเลยครับโอ้โหอาหารน่าทานมาก
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเรือแลเล และก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วด้วยนะครับ สวัสดีครบครับ สวัสดี ครับ สวัสดีคัรับ
ผู้ใหญ่ตั้น นี่เจ้าของร้านมาแนะนำอาหารให้กับเราได้รับประทานในวันนี้ แต่ก่อนที่จะไปทานกันโอ้โหอาหารที่วางเรียงรายอยู่ตรงนี้น่าสนใจ ครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือประวัติความเป็นมาของร้าน
เรือลำนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างฮะ เดิม
มันเก่ามากเลย เป็นเรือคอนกรีตกว้าง

เลยก็มาลงทุนสร้างมาทำเป็นร้าน

เป็นยังไงเป็นยังไง ประวัติศาสตร์มาให้ผู้ใหญ่
เรารู้ขนลุกมาก ครับ
ท่านในหลวงเสด็จมาประทับบนเรือลำนี้ก็

อ๋อในหลวงราชการที่เก้านะครับ
รวมไปถึงสมเด็จย่าเนี่ยเคยมาประทับบนเรือลำนี้

พศสองสี่เก้าสาม สองสี่เก้าสาม

โอ้โห หักลบกับในปีปัจจุบันพุทธศักราช สองพันห้า ครั้งแรกปีแรก

มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้เรื่องของอาหารก็น่าสนใจ
ไม่แพ้การวางเรียงลายอยู่แล้วสี่เมนู

เราลองทานดูนะครับคำแรกครับ อืมครับ อืม

จริงกุ้งผัดพริกเกลือแม่น้ำเพชร
เดี๋ยวลองทานดูนะครับนี่คือส่วนที่เป็นหัวกุ้งเลย

ปั๊ม ใช้ได้ไหมครับ

อร่อยทั้งคู่นะนี่หอยใหญ่เป็นแหล่งที่เลี้ยงที่นี่เอง

เมนูนี้คืออะไรครับทำไมเขียวเต็มไปหมดเลยฮะเนี่ย
แกงส้มปูแกงส้มปูไข่ผักชะคราม
รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองทานดูครับ

ที่ทานมาทานกับข้าวสวยร้อนที่นี่เนี่ย

เห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าคนทั้งบ้านเขาอยากจะมาครับผู้ใหญ่ครับ

ข้ามแม่น้ำแม่กองสะพานสูง

เจ็ดสิบสอง จะเจอปั๊มปตทใหญ่ๆเลี้ยว ซ้ายเข้ามาเลยครับ อ่า อืม

ของโคนชะอำสิบสี่ กิโลข้ามสะพาน บางตะบูน ครับ
เลี้ยวซ้ายหลังเซเว่นจอดรถได้เลย
โอ้เรียกได้ว่ามาง่าย มาคล่อง มาไม่ยากคุณผู้ชมครับ ง่ายมา ง่ายแต่

มีครับ ศูนย์ สาม สอง ครับ
เอาล่ะครับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยนะครับ
ที่มาดูแลตลอดกินในวันนี้กับรายการตลอดข่าวของเรานะครับ

ในอาทิตย์หน้านะครับในช่วงของตลอดกินนั้น
เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวทานที่ไหนกันนั้น

จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
ส่วนช่วงนี้ขออนุญาตเก็บกวาดที่เหลือบนโต๊ะนี้ให้เกลี้ยงก่อน
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในสตูครับ
อืมดูแล้วเคี้ยวตาม
กินคนเดียวขอให้อ้วนสาธุ
ไม่ต้องขอเพราะอ้วนแล้ว

ไปลองทานกันได้นะครับที่อ่าวบางตะบูน
จังหวัดเพชรชบุรีไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ

ผมบอกเลยนะที่อ่าวบางตะบูนนะครับ

ไปทานก็ได้เพราะว่าเป็นแหล่งที่เลี้ยงหอยแคลง
แล้วตัวมันใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะ

คุณผู้ชมเป็นดิฉันก็อาจจะรู้สึกเหมือนกัน

พักอารมณ์โกรธของน้องใบตองเอาไว้ก่อน

ยังมีอีกอดใจรอแป๊บเดียวค่ะ